บ้างดีกว่ามูเตลู พูดขึ้นพูดอย่างนี้ขึ้นมานะ อืม
ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ว่ากันไปตามนั้นคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าอ๊อฟดอกฟ้าเนี่ยล่าสุดเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยนะ
เขาเดินทางไปรำถวายองค์ปู่นคราชค่ะที่จังหวัดสุราธานี
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศกัน
ดอกฟ้าอาสยามค่ะคนนี้จำได้หรือเปล่า
คนที่เคยถูกเอาภาพไปใช้กับข่าวพระกาโตะไงแต่ว่าไม่ใช่นะจ๊ะ
นี่เจ้าของเพลงอกหักไม่กล้าบอกผัวใช่ไหม ไม่กล้าบอกผัวที่ลำไยร้อง
เลขนั่นแหละคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเธอได้เดินทางไปร่วมพิธีบวงสวงองค์ปู่นาคาราชนะคะ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งงานนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปตัวเปล่านะจ๊ะ
ขอโชว์ลีลาการฟ้อนรำถวายไว้ด้วยเลยแล้วกัน
ซึ่งเธอได้โพสต์คลิปเอาไว้ในติ๊กต๊อกค่ะ
ตอนแรกนะก็เห็นว่าโอ้โชว์ลีลารำฟ้ออยู่ดีคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันดูนะแต่ผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้น
ทำไมมันมีอาการคล้ายองค์ลงลงไปนอนเลื้ออยู่กับพื้นคุณผู้ชม
เอางี้เดี๋ยวกลัวไม่เห็นภาพให้ไปชมภาพเต็มกันดีกว่าค่ะ

เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันโดนใจตอนรำอยู่เนี่ยก็เหมือนกลายเป็นพญานาคไปเลยอะไรประมาณนั้น
อาการเลื้อยไปเลื้อยมาซึ่งชาวบ้านที่มาร่วมงานค่ะต่างก็ตกอกตกใจ
แต่ถามว่าชอบไหมโอ้ยมักหลายแล้วก็เชื่อกันว่านี่แหละเป็นอาการที่องค์ปู่นคราชเข้าสิงร่าง
เป็นแบบนี้อยู่พักหนึ่งคุณผู้ชมแล้วสาวอ๊อฟก็หมดแรงไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและการตามศรัทธาของแต่ละบุคคลเลยนะคะ
อันนี้ก็เก็บภาพมาฝากละกันเผื่อแฟนคลับนะคะของน้องออฟนะคะดอกอ้อแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
เทิงไทยรัฐต่อนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ